ธิมารประกาศตามหาว่าเฮ้ยนางเอกคนนี้คือใคร
อ่าใบเฟิร์นเองนะคะก็บอกว่าโอ้โหดีใจจังเลยอะ
ที่มีคนดังระดับคนจีนซุปตาชาวจีนมาชื่นชอบ
รับนะคะว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะกลับไปร่วมงานที่จีนอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนสถานะค่ะกับคู่จิ้นที่หลายคนลุ้นเหลือเกิน
อยากจะให้เป็นคู่จริงนอกจออย่างนายนพัฒน์หลังจากที่ทั้งคู่เคยเกริ่นเอาไว้ว่า
เนี่ยเดี๋ยวละครจบนะจะกลับมาอัปเดตสถานะให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
เจอตัวใบเฟิร์นใบเฟิร์นบอกว่าให้ไปถามนายเอาสิวาย
ซึ่งหลายคนก็เชียร์แหละว่าเออเนี่ยเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีผลงานให้ได้ติดตามกันสักทีนึงนะคะ
ซึ่งใบเฟิร์นเองก็บอกนะว่ามีคนทับทำให้เล่นด้วยกันมาเรื่อยแหละ
แต่ยังไม่ได้ตอบตกลงนะคะ
โดยเร็วนี้ค่ะจะมีผลงานด้วยกันอีกแต่ว่าไม่ใช่ละครนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของใบเฟิร์นกันสักหน่อยค่ะ
ก็ดีใจขอบคุณค่ะขอบคุณ
อาจจะเป็นด้วยบทละครน้องน้ำที่ทัดใจแฟนจีนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วยค่ะ
เป็นสิบปีแล้วคนก็จะมีแฟนที่จีนที่หลายที่เพราะว่าบทภาพยนตร์เรื่องนี้
รู้สึกขอบคุณแล้วยินดีอยู่ในใจก็พอแล้ว
คุณนายคุณนายเขา
นี่ตอนนี้เขาก็เป็นแบบคู่จิ้นในจอไปก่อนส่วนในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ก็ติดตามละครเอ่ยหนังเอ่ยพรีเซนเตอร์เอ่ยหลายอย่างนะทั้งคู่รับงานคู่กันเยอะมาก
อย่างก่อนหน้านี้ก็ซุปตาเมียนมาร์ไงไปทักคนไง
แล้วก็แบบมีหนุ่มอีกหลายชาติก็แบบว่าเห็นหน้าใบเฟิร์นก็ใจละลายกันทั้งนั้นแหละคุณผู้ชมนะ